ที่ผมบอกให้กาดอกจันเนี่ยวันประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาเนี่ย
มันจะมีผลว่าเริ่มหาเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันนั้น
แต่ทีนี้ท่านก็จะมาเจอล็อกสองล็อกคือประกาศกับคำสั่งคสช.
การปลดล็อกก็ควรจะต้องเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน
หรือถัดกันสักหนึ่งวัน เพื่อสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองต่างๆได้

ตารางหรือไทม์ไลน์ เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ชัดเจนแล้วครับ
รองนายกวิษณุแถลงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ตกลงว่าการเลือกตั้งชัดเจน วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หนังสือพิมพ์พาดหัวใช้คำนี้เลยครับ
เลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภาหกสองชัวร์ป๊าบครับ
อีกฉบับบอกยืนยันไทม์ไลน์เลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภานี้
ฉะนั้นถึงแม้ว่า วันสุดท้ายที่จะเลือกตั้งคือวันที่เก้าพฤษภา
แต่ก็ชัดเจนว่าจะเลือกวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กุมภา เป็นวันเลือกตั้ง
แล้วในไทม์ไลน์นี้อาจารย์วิษณุก็แจกแจงชัดเลยครับว่า
จะปลดล็อกการเมืองได้เมื่อไหร่
เริ่มหาเสียงได้เมื่อไหร่
แล้วเลือกตั้งแล้วจะเปิดสภาได้ภายในวันไหน
เปิดสภาแล้วตั้งรัฐบาลได้ภายในวันไหนเดือนไหน
แล้วหลังจากนั้น ก็มีตารางบอกเลยว่า

คอการเมืองก็ตัดแปะข้างฝาไว้ก็แล้วกัน
เพราะนี่เป็นความชัดเจนมากที่สุดแล้ว
ตั้งแต่รัฐบาลประกาศมาพูดมาแล้วหลายครั้งหลายหน
นี่ออกมาจากปากท่านรองวิศนุ
ฉะนั้นเมื่อไทม์ไลน์ชัดเจนอย่างนี้
พักการเมืองซึ่งก็เริ่มจะคึกคักมาแล้ว
ก็ยิ่งคึกคักมากยิ่งขึ้น
ปรากฏการณ์ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนถามเยอะครับว่า

แล้วจะมีอะไรตามมากับการเลือกตั้งคราวนี้
ตอบได้ภาษาชาวบ้านเลยครับว่า
การเลือกตั้งคราวนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนคนทั่วไป

ตั้งแต่มีการเลือกตั้งมา

ก็เพราะผลพวงการออกแบบการเขียนรัฐมนูลเป็นเหตุทั้งนั้น
เช่น คนเขางงว่า มันมีอย่างที่ไหน
พักการเมืองหลัก ต้องแตกสาขาออกไปเป็นพรรคการเมืองรอง

เอาให้คนรู้เลยว่านี่คือ
คือพรรค สำรองหรือพรรคสาขา ของพรรคนี้แหละ

เอาให้รู้กันจ่าเลยเพราะว่าไม่ต้องปิดต้องบังกันแล้ว
อันนี้ก็เป็นผลพวงจากการออกแบบรัฐมนูล
สมัยก่อนเนี่ยพักไหน มีสส เขตมาก
ก็จะได้สอสอบัญชีรายชื่อตามมามาก
แต่ว่าโดยระบบใหม่ที่เขาอ้างว่าไม่อยากให้

ที่เลือกที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
ก็จะเอาคะแนนนั้นมาคำนวณ เป็นคะแนนสสบัญชีรายชื่อ
ส่วนพักไหนที่ได้คะแนนสอสอเขตแล้วก็มาดูซิ
ว่าสัดส่วนที่ได้มาเนี่ย กับจำนวนเต็ม ของสส ที่มีอยู่
ถ้าได้สัดส่วนไปแล้ว คิดเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว
เพียงพอแล้วสัดส่วนนั้นก็แปลว่าได้แต่สสเขต
ถ้าสัดส่วนขาดไปนิดหน่อยก็มีสสบัญชีรายชื่อเพิ่มเข้ามาเล็กน้อย
ฉะนั้นโดยวิธีการออกแบบแบบนี้
พักใหญ่ที่เขาคิดว่าเขาจะได้สอสอเขต
เขาก็ไปตั้งพรรคสำรองไว้รองรับ ส่งคนไปเก็บคะแนนสสบัญชีรายชื่อ
โดยไม่ต้องหวังว่าจะชนะสสเขต
ไม่ต้องเป็นสอสอเขตไปเก็บบันแนนบัญชีรายชื่อ
แล้วทุกพักก็ทำกันอย่างนี้
โดยปรากฏการณ์แบบนี้ครับ
ทำให้เรามีพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งคราวนี้เกือบหนึ่งร้อยพรรคนะครับ
ท่านคิดดูสิครับว่าเกือบหนึ่งร้อยพักเนี่ย
โอ้โหบัตรเลือกตั้งจะออกมายังไงล่ะครับ
มันจะต้องมีแผ่นใหญ่ขนาดไหนล่ะครับที่จะบรรจุชื่อคนชื่อพรรค ชื่อเบอร์
ลงในกระดาษแผ่นเดียวหนึ่งร้อยเกือบหนึ่งร้อยพัก
ถามว่าทำไมเขาตั้งพักกันเยอะ
ก็เขาหวังคะแนนบัญชีรายชื่อนี่ไงครับ
มีคนไปคำนวณว่า พักไหนถึงไม่ชนะสอสอเขตเลยแม้แต่คนเดียว
แต่ถ้าคุณไปหาคะแนนบัญชีรายชื่อมารวมกันแล้ว
หมื่นคะแนน คุณจะได้สอสอหนึ่งคน
คุณไปหามาได้แปดแสนคะแนน
คุณจะได้สอสอสิบคน
โดยไม่ต้องมีสส เขตเลยครับ

ก็ทำให้คนคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เล่นไม่ยาก
แล้วไหนการตั้งพักการเมืองเนี่ย
กรกตเขามีเงินให้ด้วยนะครับ
มีเงินกองทุนพักการเมืองให้นะครับ
ด้วยความคาดหวังว่าไม่อยากให้พักการเมืองไปเป็นหนี้บุญคุณนายทุน
จัดเงินให้ไม่มากไม่น้อย
แต่ว่าก็มีเงินล่อใจ
มาก็คือว่าหวนกลับไปว่า
ความสับสนที่มีพักเป็นร้อย
แล้วที่ตามมาก็คือว่า
แต่ละเขต เขาออกแบบว่า
ถ้าไม่อยากให้พักใหญ่ได้เปรียบ
พักใหญ่คนจำแม่นจำง่าย
พักใหญ่ลงโฆษณาหนังสือพิมพ์

เข้าคู่หาก็กาตูมเลย
แต่พักเล็กไม่มีเงินโฆษณา
คนไม่รู้จักเป็นพักเกิดใหม่

แต่ละเขต ให้ผู้สมัครมาจับเบอร์กันใหม่หมด

แต่เบอร์สามร้อยห้าสิบเขตไม่เหมือนกันครับ

รักพักนี้ชอบพักนี้เข้าคูหา

เข้าไปในครูหาจะจำได้ไหมครับว่า

อยู่พักนี้อยู่เบอร์ไหน
ต้องดูทั้งพักดูทั้งเบอร์ดูทั้งชื่อพัก

จำยากครับในช่วงระยะเวลาสั้น

เจอตัวย่อเอ๊ะพักอะไร

ดูชื่อเต็มแล้วก็ยังไม่รู้พักอะไร
ก็ต้องดูว่าอ๋อเขาเรียกกันสั้นว่า

ดูคนก่อตั้งพักดูหัวหน้าพัก
ถึงจะรู้ว่าเป็นพักอะไร
และพักเล็กพักน้อยคนจะจำได้ไหมล่ะครับ
ชื่อก็เหมือนกันตั้งเยอะแยะ
ฉะนั้นคราวนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่
คนเข้าไปในลงไปครูหาแล้ว
เวียนหัวกาผิดกาถูก

จะมีการกาผิดกาถูกกันเยอะแยะไปหมด
แล้วก็มีคน ตั้งข้อสังเกตว่า

แต่ละเขตต้องพิมพ์บัตรเลือกตั้ง
ใหม่หมดสามร้อยห้าสิบเขต
มันจะเปิดช่องทางให้มีการทุจริต
พิมพ์บัตรเลือกตั้งปลอมกันง่ายกว่าแบบเดิมไหม
นี่เขาก็ตั้งข้อสังเกตกัน
ฉะนั้นสิ่งที่เอามา
ขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้ก็คือว่า

การเลือกตั้งคราวนี้จะเป็นการเลือกตั้ง
สับสนอนละหมานเวียนหัวมากที่สุด
ครั้งหนึ่งในประวัติการของการเลือกตั้ง
โดยการออกแบบของคนเขียนรัฐมนูล

กับที่ปรากฏออกมาในการปฏิบัติจริง
ก็รู้นี่ครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เมืองไทยเราครั้งหนึ่งเคยตั้ง
ความหวังไว้ว่าหลังปี สี่สิบ
เราจะเข้าสู่ระบบพักการเมืองสองพัก
หรืออย่างน้อยเนี่ยถึงไม่มีสองพัก
แต่มีพักหลักสองพักพักหลักสองพัก
แล้วมีพักย่อยพักย่อย

ประเทศที่มีการเมืองสองพักหลัก
ก็เดินหน้ามาถึงจุดนั้นได้เลย

แล้วอยู่วันนี้ก็เกิดมีพักเกือบหนึ่งร้อยพัก

รัฐมนูลของของคนเขียนรัฐมนูลชุดนี้

ด้านการเมืองกันสุดยอดจริงครับ

นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ครับ